เหตุการณ์ที่เชียงใหม่นะคะตำรวจไล่ล่าสองสามีภรรยาที่เป็น
ผู้ค้ายาเสพติดนะคะถึงขั้นที่ตำรวจต้องยิงสกัดจับ
แล้วก็เสียงปืนดังแบบโอ้โหหลายนัดมาก ชาวบ้านที่อยู่ ครับ
แถวนั้นบอกว่าตอนแรกนึกว่าเสียงประทัดแต่ฟังไปฟังมามันไม่ใช่
โอ้โหยังกันในหนังเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะคะ
มันยิงกันสนั่นเลยนะ ไปแล้วนนไปแล้วนน เกือบผมไปถึงนะผมนั่งมอเตอร์ไซค์ โน่นน่ะ พี่พี่พี่ขับรถมาเมื่อกี้เนี่ยมันมันยิงกันโป้งโป้งโป้งมาแล้ว พี่จอดรถทีนี้มันยิงกันมาอีก
พวกมันเข้าไปอยู่ฝั่งบ้าน
ยาบ้ามั้งอย่างนั้นน่ะ อย่างนี้อย่างนี้จับกันนั่นน่ะ
ตามเสียงภาคในคลิปเลยนะคะคือคนถ่ายคลิปเขาบอกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดมากแล้วก็ยังกันในหนัง
แล้วก็แต่ว่ากว่าเขาจะหยิบมือถืออะไรขึ้นมาถ่ายคลิปอะนะ
เราก็เลยเห็นแบบปลายทางแล้วเห็นภาพไกลหน่อยนะคะ
เหตุการณ์สี่ทุ่มครึ่งทางหลวงเชียงใหม่ดอยสะเก็ดขาไปเชียงราย
แล้วมีลักษณะที่ว่าย้อนสอนกลับเข้ามาที่บริเวณเชียงใหม่ดอยสะเก็ดขาเข้าเมือง
หลังเสียงปืนเงียบลงชาวบ้านก็เลยรู้ว่า
เป็นเรื่องของการไล่ล่าจับแก๊งค้ายาบ้าของตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดสภ.ช้างเผือก
ไล่จับกลุ่มพ่อค้ายาบ้าอายุยี่สิบเจ็ด ค่ะขับรถหนีตำรวจมาสองกิโลอยู่แล้ว
ตำรวจยิงยางรถทั้งสี่เส้นจนรถไปต่อไม่ได้
ก็เลยควบคุมตัวได้ในที่สุดนะคะส่วนแฟนสาวหลบหนีไปได้ค่ะ
ในรถมียาบ้าสิบสองเม็ดนะคะนำตัวไปตรวจค้นที่ห้องพักเจออีกสามสิบแปดเม็ด
รวมแล้วมียาบ้าทั้งหมดห้าสิบเมตรค่ะ
ผู้ต้องหาที่เป็นนักค้ายาบ้ารายย่อยนะฮะคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ลักลอบขายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นกับผู้ใช้แรงงานแล้วก็คนทำงานกลางคืนในพื้นที่ ค่ะ
บอกว่าขายเม็ดละร้อยห้าสิบบาท
ขายยาเพราะตกงานช่วงโควิดนี่นะฮะ

เพื่อจะหาเครือข่ายต่อไปนะครับ
เราลงพื้นที่ไปเนี่ยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อคืนคิดว่าเสียงประทัดตอนแรก

มันยิงกันสนั่นเลยนะ ไปแล้วนนไป
ปั้งมาเรื่อย ๆใช่อยู่ฝั่งปั๊มน้ำมันนั่นแหละ ฝั่งตรงข้ามนะคะ
ทีนี้มาถึงนี่ผมเอารถมาจอดผมเดิน

เท่ากับย้อนสอนกลับมาตามตูดผมมานี่

มันก็มาใส่กันอยู่นี่โอ้โห
ฝุ่นตลบเลย มันมากเลยเหมือนอยู่ในหนังเลย โอ้ย คนแตกตื่นหมดเลย
ร้านเลยร้านข้าวต้มเนี่ยยังไม่รู้เลยพึ่งพี่ของ

มันย้อนรถกลับไปโน่นอีกย้อนรถกลับ

ในระแวกบ้านของชาวบ้านมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ด้วยนะฮะ ชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอ้โห มันก็อันตรายก็รู้ว่าไล่จับคนร้าย ค่ะ
เกินไปหรือเปล่าเรื่องนี้นะครับทางภูมิกับการสพช้างเผือกพันธมตเอกกิติพงศ์เพชรมุณี
บอกกับเราว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ให้
ว่ามีความรัดกลุ่มมากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยลูกหลงลูกหลงอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนพ่อค้ายาบ้ารายนี้เดี๋ยวจะขยายผลต่อ

รับยามาจากใครไปขายให้ใครบ้างเนี่ยต้องไล่ให้หมดนะฮะ